ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของความอารมณ์ร้อนบนท้องถนนแล้วก็ทำร้ายกันเกิดขึ้น อีกแล้ว
ค่ะ ทุกวัน นะฮะ คือไม่เว้นวันอะ
มีทุกวันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนก่อนนะฮะ
แถวสมุทรปราการ จะเห็นว่ากระบะคันนี้ล้ำเลนเข้ามาแท็กซี่เขาก็หลบฟึบไป
เนี่ยอันนี้คือเลนเรากระบะล้ำฟืบเข้ามาแท็กซี่เขาบอก
เขาก็หักหลบฉลับไปนู่นฟื๊บไปเขาก็จอดรถ
กระบะก็จอดรถค่ะคนขับรถกระบะเดินถอดเสื้อลงมาเลยฮะ
เนี่ยแล้วก็ไปทำร้ายเขา จะเอามีดไปฟันเขา
คือถ้าแท็กซี่ไม่หลบก็คือชนไง ใช่อืมเนี่ยคันอื่นยังต้องหลบอะ
นี่คือเลนส์ของแท็กซี่นะ กระบะเนี่ยคือล้ำเลนมาเห็นไหม
คันอื่นเขาก็ต้องหลบแบบนี้อ่าส่วนฝั่งนู้นเขาก็ไปตามเลนปกติ
แล้วกระบะโกรธอะไรอะ เนี่ย จะไปฟันเขา
บอกว่าขับรถแบบจะมาชนเขามาปาดเขา แล้วเขาต้องแย่งมีดนะฮะ
จนเขาบาดเจ็บอะ ตอนนี้ตามตัวได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
เดี๋ยวรอฟังเหตุผลนะครับนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิด
จากถนนในซอยหมู่บ้านมันทนาตำบลบางฉลงอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผู้ชายรูปร่างอ้วนไม่ใส่เสื้อเนี่ยนะ
อายุประมาณสามสิบกว่าลงจากรถกระบะคันนี้นะครับ
แล้วก็ถือมีดลงไปนะพยายามจะฟันเข้าไปที่คนขับรถแท็กซี่
ชื่อว่านายแสวงสุริกุลอายุหกสิบสองปี
เขาบอกว่าเขาต้องแย่งมีดจนมือเขาบาดเจ็บอะแล้วก็มีคนอื่นเข้ามานะฮะ
เห็นเหตุการณ์พี่วินจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นก็พยายามเข้ามาห้าม
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบังพลีนะครับแล้วก็ทาง ทีมกู้ภัยของร่วมกระตันอยู่
ก็ มานำนายแสวงที่ตอนนั้นนั่งบาดเจ็บอยู่ที่รถแท็กซี่ของตัวเองนะครับ
มีบาดแผลถูกฟันที่ฝ่ามือข้างซ้ายเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
แสวงบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับแท็กซี่เข้ามาในซอย
ขับมาตามช่องทางปกตินี่แหละอยู่อยู่รถกระบะ ของคู่กรณีก็สวนเลนออกมาฮะ
ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับนี่ฮะลุงแสวงบาดเจ็บแบบนี้เลยนะครับ
เขาก็ต้องหลบเขาก็ต้องหักหลบแล้วก็ฉลับผ่านหน้ารถกระบะไปนะครับ
แต่ปรากฏว่ารถกระบะเนี่ยตะโกนด่าเข้ามาฮะเขาก็จอดรถ
คือลุงแสวงบอกว่าก็จอดรถเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรนะ
ทั้งทั้งที่ฝ่ายลุงก็ไม่ได้ผิดนะแต่ลุงบอกว่าตั้งใจว่าเขาลงมาเขาจอดรถเขาลงมา
เดี๋ยวเราก็ให้จบเรื่องไปก็เดี๋ยวขอโทษก็ได้
แต่ว่าคู่กรณีกลับหยิบมีดสองเล่มออกมาจากในรถแล้วก็เดินถือเข้ามามาหาเขาแล้วก็ด่าทอ
ใช้มีดฟันใส่เขาด้วยที่เจ็บเนี่ยคือเขาต้องเอามือซ้ายรับมีดไว้นะ

ด้วยการจับคมมีดนะครับแล้วผู้ก่อเหตุกระชากมีดออกฮะ

มีดก็เลยบาดเป็นแผลชะกันแล้วจังหวะนั้นก็มีจักรยานยนต์รับจ้างผ่านมาเห็น
ก็มาช่วยห้ามปรามผู้ชายคนนี้ก็เดินกลับไปขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับหนีไปเลย
ฉลับไปแบบคล้ายๆหลบหลบไปแต่มันคล้ายๆจะไปไปตัดหน้าเขาแล้วเสร็จแล้ว ก็วิ่งเลยไปผ่านไปเสร็จเขาจอดเขาจอดอ่าเขาจอดปุ๊บก็เปิดประตูลุงก็เลยวิ่งรถเลยไปเลยไปเสร็จลุงก็ไปจอด จอดก็เห็นเขาเดิน ถือมีดลงไปนะเขาซ่อนๆไว้ข้างหลัง
พอเขาไปถึงรถลุงก็กะว่าจะขอโทษเขาว่า ลุงไม่ได้ตั้งใจยังไม่ทันนั้นเขา
แกก็ชี้มีด ว่าสารพัดเลยลุงก็ไม่ได้ลงจากรถนะเปิดกระจกให้เฉย
แล้วทีนี้พอเขาด่าลุงเยอะเราก็ระวังระวังเราก็ไม่ไม่ว่าอะไร
ก็เดินออกไปเดินกลับไปที่รถลุงก็เลย ดึงมีดออกมาเขากลับไปอีก
ทีนี้ กลับไปอีกก็ทำท่าเหมือนจะฟันกูก็จับ ทำท่านะก็ทำท่าเลย
มีดไปใส่ผมก็จับมีดเขาไว้เขาก็แย่งมีดลุง
บรถที่จะมาพุ่งมาชนเอ้ยยังถูกไล่ฟัน
สงสารคุณลุงแท็กซี่เลยอะ นะ ก็คนที่ก่อเหตุตามตัวได้แล้วนะครับ
ได้แล้วเจ้าตัวบอกว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถสวนกัน
เขาก็ยอมรับว่าขับมาเร็วนะอ่า
ต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อน นี่ความจริงแล้วลุงเขาดูท่าทาง
อารมณ์ร้อนด้วยนะแต่นายคนนี้บอกว่าต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อน
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคนขับแท็กซี่ที่เห็นมีเลือดออกน่ะ
ก็คือแย่งมีดกันเขาไม่ได้แทงเขาไม่ได้ฟัน
เขาบอกเขารับมีดนะฮะถ้าไม่รับมีดเขาถูกแทงไปแล้วนะครับ
นายมาโนธยอมรับว่าขณะเกิดเหตุเขาเมาฮะแต่เมาเล็กน้อย
ยังมีสติครบถ้วนที่เห็นว่าถอดเสื้อเพราะเสื้อเขาเปียก
จากการไปตัดย่ามาแล้วมีดที่เห็นเนี่ยคือมีดดาย่า
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุและยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่าย
ในการรักษาพยาบาลให้ทั้งหมด
ก็คือขับรถสวนกันมาครับแล้วก็โยกเข้าหากันครับ
แล้วก็ต่างคนต่างจอดรถอารมณ์ร้อนฮะ จังหวะที่ผมถือมีดลงไปคือ
ด้วยด้วยบันดาลโทษะครับ แต่ไม่ได้ตั้งใจไป จะไปฟันหรือ
อะไรก็ตั้งใจไปขู่ครับเบื้องต้นคือให้ให้แฟนไป
ไปไปคุยเขาที่โรงพยาบาลนะครับก็เดี๋ยวจะเยียวยาค่ารักษาพยาบาลอะไร
เบื้องต้น ครับรับผิดชอบครับเดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จปุ๊บก็
เดี๋ยวผมจะเข้าไปขอโทษแกด้วยตัวเอง ขี่รถผ่านมาครับแล้ว
รถติดพอดีผมก็เลยจอดมอง ลุงก็นั่งอยู่ในรถแล้ว
ไอ้คนนั้นถอดเสื้อลงมา มีดลงมา ถือมีดลงมา แล้วก็ฟัน ฟันที่มือลุง
แล้วลุงก็จับกำมีดไว้ครับกำมีดไว้ เราได้ตะโกนห้ามตะโกนอะไร
ก็คนไม่ทันฟันเสร็จแล้ว นี่เห็นไหมน้องผู้ชายคนนี้ยังบอกว่า
เนี่ยไอ้คนนั้นน่ะฟันเลย แล้วลุงเข้ามือรับมีด ใช่ ค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายเยียวยาเดี๋ยวต้องให้มาตกลงจุรจากันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนสภาพที่เกิดเหตุวันนี้คุณ นัทธิกาคล้ายชาวนาทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ก็พบว่าถนนมันก็ค่อนข้างขลุขระ แล้วก็เส้นแบ่งช่องจราจรมันก็ไม่ค่อยชัด
ก็เลยทำให้เกิดปัญหาตามคลิปในกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นนะครับ อ่าแต่ว่าชัดไม่ชัดยังไงเนี่ย
คุณก็ล้ำมาขนาดนั้นแล้วอะ นะยังไปโมโหเขาอีก ครับ ใช่ จริงค่ะ ส่วน